คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เหตุการณ์ที่ชนบุรี
เรื่องของการใช้เครื่องมือผิดประเภท
นำมาถึงขั้นการเสียชีวิตเลยค่ะ
ใช้ใบหินเจียนที่มันผิดประเภทผิดขนาดไปตัดเหล็ก
ปรากฏว่ามันกระเด็นกระเด็นไปปักอก
แล้วเขาตกใจเขารีบดึงออก

เสียเลือดมากสุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ
ภรรยานั่งร้องไห้อยู่ข้างร่างไร้วิญญาณของสามีค่ะ
สามีชื่อว่านายปรีชาโพทองอายุสี่สิบ
จมกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้านในพื้นที่
ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มีบาดแผลที่กลางอกขนาดใหญ่นะคะ
เกิดจากคมของใบหินเจียน
ข้างศพมีใบหินเจียนวางอยู่ที่พื้นค่ะนี่นะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่านางวาสนา
เล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุนั่งขายของอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
ได้ยินเสียงดังก็รีบวิ่งไปดู
เห็นนายปรีชาตกลงมาจากบันได
คือมันเป็นบันไดที่ขึ้นไปต่อเติมไปตัดเหล็กค่ะ
เขาก็เลยไปดูใกล้เห็นกับตาเลยว่า
ใบหินเจียนมันปักคาอกในปรีชาอยู่
แล้วนายปรีชาพยายามจะดึงออกจากอก

เขาก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือค่ะ
ลงมาสองขั้นนะพี่แล้วแกก็ร่วงไปเลยอะ อ๋อ ก็คือแกทำงานอยู่คนเดียวเนาะ ใช่ค่ะ หนูเห็น
ตุการณ์หนูก็เรียกที่แรกหนูคิดว่าแกมากับเมียหนูก็เรียกเมียแกสามรอบไม่มีใครเรียกไม่มีใครมาหนูก็โทรหา
คุณผู้ชมคะทางอาสากู้ภัยจุดหนองปลือนายทรงยศ
ก็บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีคนตกจากที่สูง
โดนมีดเสียบกลางอกก็เลยรีบมาตรวจสอบ
แต่พอมาเห็นเนี่ยถึงจะรู้ว่ามันไม่ใช่ใบมีด
แล้วนี่คือสาเหตุเป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์ผิดประเภทนะคะ
คือผู้เสียชีวิตใช้หินเจียนผิดประเภทไปตัดเหล็ก
ก็พยายามไปประถมพยาบาลแต่ไม่ทันนะคะ
สุดท้ายนายปรีชาเสียชีวิต
คนใช้อุปกรณ์นี่คือผิดประเทศไหมพี่
ก็ถือว่าใช้อุปกรณ์ที่ผิดประเภทครับเพราะเป็นใบเจียที่ใหญ่
จริงถ้าเราใช้กันก็คือถ้าเรียกกันบ้านก็คือลูกหนู
แล้วก็ใส่ใบหนาสำหรับการเจียเหล็กในพื้นที่ก็
ถ้าพื้นที่ที่มันแคบน่าจะใช้ลูกหมูจะดีกว่า
ตำรวจสพนขามสันนิษฐานว่า
ช่วงจังหวะที่ผู้ตายกำลังตัดเหล็กอยู่
อะค่ะหินเจียนคงสะบัด

ผู้ตายก็เลยตกจากนั่งร้าน
แล้วทีนี้ก็ดึงออกด้วยมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดพุ่งเสียเลือดมากจนเสียชีวิต
ก็จะเรียกตัวภรรยาของนายปรีชาและคนงานที่ทำงานอยู่ด้วยกันไปสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ครับ